คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะโรงพยาบาลสนามมันกลายมาเป็นเรื่องราว
มันกลายมาเป็นประเด็นอันนี้คือที่นครศรีธรรมราช
ชาวบ้านเขาไม่พอใจว่าเอ๊ะตรงนี้ตรงหอประชุมทุ่งท่าลาศเนี่ย
จะทำเป็นโรงพยาบาลสนามชาวบ้านเขาติดป้ายเลยนะ
บอกว่าไม่เอาถ้าเกิดทำไปโรงพยาบาลสนามจริง
คุณผู้ชมเห็นไหมคะข้อความในป้ายจะเผาค่ะ
แต่ไอ้ป้ายนี้นะคุณก็ยังไปบอกว่าชาวบ้าน
เอามาติดเองก็ไม่ได้เพราะว่าเขากำลังตรวจสอบอยู่ว่า
ใครกันแน่เป็นคนเอาป้ายมาติดคือยังไม่รู้คน
ว่าเป็นใคร ตัวบุคคลคนนั้นน่ะยังไม่ทราบ
ใช่ฮะ แต่ทีนี้พอมันกลายมาเป็นประเด็นแบบนี้
ต้องค่อยไล่เรียงว่าแต่ละฝ่ายว่ายังไงนะคะ
เพราะเขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลโอ้โห
คนล้นทะลักเลยนะที่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้
หาว่าชาวบ้านเนี่ยรังเกียจผู้ติดเชื้อโควิดเหรอนะฮะ
เรื่องนี้เนี่ยพอมันกลายมาเป็นข่าวเนี่ยนะคะหลายๆฝ่าย
ที่นครศรีธรรมราชก็ไม่สบายใจ
เมื่อเย็นวานนี้มีภาพเหตุการณ์นี้ค่ะ
คือบริเวณหอประชุมทุ่งท่าลาศอยู่ในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์
ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย
คือชาวบ้านเขาบอกว่าเขาอ้างว่าเป็นชาวตำบลนาเคียนจำนวนหนึ่ง
เอาแผ่นป้ายนี้ มีข้อความแบบนี้ค่ะมาติดเอาไว้
จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลจะให้เป็นสถานที่กักกันชั่วคราวก็ไม่ไม่ไม่ยอม
คือในป้ายเขียนหลายรูปแบบนะ
เราชาวนาเคียนไม่เอาโรงพยาบาลสนาม
ถ้าเทศบาลตั้งชาวนาเคียนจะเผา
แล้วก็อีกป้ายหนึ่งบอกให้ไปตั้งที่บ้านประหลัดเทศบาลสิ
ใช่ค่ะเห็นว่าวันนี้เขาจะนัดรวมตัวกัน
แล้วผู้ใหญ่บ้านหมู่สองอย่างนายรอเศษวัฒ
วัฒนาถเนี่ยนะคะบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยตอนนี้กำลังวิตก
เกี่ยวกับการนำผู้ป่วยจากต่างพื้นที่เข้ามารักษาตัวที่นาเคียน
มันจะกลายเป็นการสร้างการระบาดให้กับชาวบ้านในพื้นที่หรือเปล่า
ชาวบ้านเขาก็เลยเริ่มมีปฏิกิริยาคัดค้านแบบนี้
ชาวตำบลนาเคียนเขาตกลงกันค่ะ
ว่าผู้ป่วยในพื้นที่ไหนนะก็ควรที่จะได้รับการดูแลในพื้นที่นั้น
คือไม่ควรที่จะข้ามจังหวัดข้ามพื้นที่ข้ามตำบล
ซึ่งที่ตำบลนาเคียนเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอผู้ป่วยที่เป็นชาวนาเคียน
จะไปใช้สถานที่ที่โรงเรียนบ้านคลองดินในการกักตัว
หรือว่าจะใช้เป็นโรงพยาบาลสนาม
ทีนี้จากเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
พอมีการติดป้ายแล้วก็แชร์กันไปในโลกโซเชียลเนี่ย

บอกว่าการทำแบบนี้มันทำให้คนนครศรีธรรมราชอับอาย
จริงสถานการณ์แบบนี้ต้องช่วยเหลือกันหรือเปล่า
หมอเองพยาบาลเองก็ไม่พออยู่แล้ว
อย่าให้ต้องขาดแคลนเตียงคนไข้อีกเลย
ความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นยังไงดิฉันก็อยากรู้
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบ

ป้ายเนี่ยมันอยู่ไหม นักข่าวของเราเตรียมไปถ่ายไม่มีแล้วคุณไม่มีแล้วนะ ครับป้า
โดนเก็บไปหมดแล้วค่ะ
คือไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปข้างใน
เพราะว่าเป็นสถานที่ราชการที่ทางเทศบาลนครศรีธรรมราชเจ้าของพื้นที่เนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะเปิดหอประชุมเปิดประตู
เฉพาะช่วงที่มีการจัดกิจกรรมเท่านั้น ครับ
ส่วนทางด้านประชาชนค่ะที่มาออกกำลังกายภายในสวนสมเด็จก็บอกนะคะบอกว่า
ส่วนตัวเห็นด้วยถ้าเกิดว่ามีการนำหอประชุมมาเป็นโรงพยาบาลสนาม
จะได้ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อ
เพราะว่าทุกวันนี้จำนวนผู้ป่วยมันก็ล้นโรงพยาบาลแล้ว

อันนี้ก็คือเป็นบางส่วนของความคิดเห็นของชาวชุมชน
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นโรงพยาบาลสนามจริง
คนที่มาออกกำลังกายเขาบอกว่าเขาก็ไม่กลัวนะ
ก็จะมาเดินออกกำลังกายตอนเช้าเหมือนเดิม

เพราะว่าทางผู้สื่อข่าวไปถามผู้นำชุมชน
ผู้นำชุมชนบอกว่าจริงเรื่องนี้นะฮะ
ถ้าทางจังหวัดนะครับหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาพูดคุยกับผู้นำชุมชน
ผู้นำชุมชนจะได้ถ่ายทอดให้กับชาวบ้านได้ถูกต้อง
แต่ทีนี้คำถามที่ผู้นำชุมชนถามก็คือ

คือหอประชุมเมืองทุ่งท่าลาศ
ภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินแปดสิบ
เป็นสถานที่สาธารณะไม่มีรั้วรอบขอบชิดคุณ
เหมือนเป็นสวนสาธารณะให้ประชาชนเข้ามาใช้ได้
ถ้าทีนี้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม
ถามหน่อยเถอะว่าใครจะดูแลและจะมีมาตรการเข้มข้นหรือไม่
ในการที่จะให้ผู้ติดเชื้ออยู่แต่บนเตียง

เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีรั้วรอบขอบชิดจริง

ใช่มันเป็นพื้นที่เปิดเป็นพื้นที่สาธารณะ
ดังนั้นเป็นห่วงแค่เรื่องแบบนี้
แต่ถ้าทางจังหวัดหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขายืนยันว่าจะทำพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ปลอดภัย
ชาวบ้านชาวชุมชนตรงนี้เขาไม่รังเกียจเลย

ฟังผู้ว่ากันหน่อยว่าผู้ว่าเนี่ยว่าเรื่องนี้ว่ายังไง
เราก็สอบถามค่ะ
คือจริงทางผู้ว่ามีการชี้แจงผ่านทาง วี ที อาร์

รวมถึงสถานีวิทยุกระจายเสียงในจังหวัดนะคะ
ผู้ว่าไกรสอนวิสิตวงศ์เนี่ยบอกนะ
บอกว่าทางจังหวัดโดยคณะกรรมการควบคุมโรค
ดำเนินการตั้งโรงพยาบาลสนาม
ตามแผนงานที่กำหนดไว้ สามถึงสี่ แห่ง

มีที่โรงพยาบาลพระพรมที่อำเภอพระพรมค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่อำเภอท่าสารา
แล้วก็ที่โรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายที่อำเภอช้างกลาง
ฟังดูเนี่ยสามที่ที่จะตั้งเป็นโรงพยาบาลสนาม
ก็ไม่มีที่หอประชุมทุ่งท่าลาศถูกไหม
คือเขาบอกไม่มีแผนเลยนะในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม

ใช่ก็เนี่ยค่ะคือทางผู้ว่าก็ชี้แจงให้เข้าใจ
มันจะได้ลดกระแสการต่อต้าน
หรือว่าความไม่สบายใจของคนในชุมชนลง
ครับ นะคะแล้วก็จริงๆน่ะทางผู้ว่าก็บอกว่า
โรงพยาบาลสนามมาทุกแห่งไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม
ถ้าเกิดมีการตั้งขึ้นพวกมาตรฐานการรักษา
เขาก็จะเป็นเหมือนกันกับโรงพยาบาลปกติ
ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยตรงนี้
นครศรีก็การระบาดระลอกใหม่ในช่วงเดือนเมษายน
ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สำหรับยอดเมื่อวานนี้สิบหกคน
ก็เท่ากับสะสมในพื้นที่สองร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับ
นี่คือเรื่องวุ่นที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
ทางหน่วยงานก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับ